เราเห็นว่ากระดองของเต่าแข็ง
เราก็นึกว่าคือไม่เป็นอะไรไม่มีอะไร

แล้วไม่รู้สึกอะไรจริงแล้วคุณผู้ชม
ข้อมูลทางการแพทย์อันนี้ไปค้นหามา
เขาก็บอกว่ากระดองมันคือกระดูกของเต่า

เพราะว่าในนั้นมันก็จะมีทั้งเส้นเลือดเส้นประสาทของเต่าด้วย

ดังนั้นถ้าเกิดเราไปทำหรือเราไปจับเนี่ยมันก็รู้สึกนะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเราสองคนพูดถึงเรื่องของเต่าทำไม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเต่าตัวหนึ่ง
แกะสลักที่กระดองไว้ว่าวัด

มีการคาดการณ์ว่าคนหวังดีเขาไปแกะสลักกระดองเต่า
เพื่อให้รู้ว่าเต่าตัวนี้เป็นเต่าของวัด
ถ้าเต่าหลงไปไหนก็จะได้รู้ว่าเต่าของวัด
หรือไม่ก็ห้ามคนทำร้ายเต่าวัด
แต่ปรากฏว่าการสลักบนกระดองของเต่าแบบนี้

เพราะว่าภาพเต่าหับตัวนี้เป็นตัวผู้อายุประมาณ สองถึงสาม ปี
ถูกหินเจียนไฟฟ้าสลักที่กระดองเป็นคำว่าวัด
แล้วสลักลึกไปจนถึงปอดนะคุณ

มีเลือดไหลออกจากบาดแผล
ตรงบริเวณหางหรือว่าตรงตัวอักษรดอเด็ก

ดังนั้นการไปกรีดการไปสลักกระดองก็เหมือนกับกรีดกระดูกอะค่ะ

ตัวนี้ถูกเอามาปล่อยไว้ที่วัดหน้าค่ายตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ

ก็เลยบอกญาติโยมช่วยนำส่งรักษา
มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลลงในเฟซบุ๊ก
และสุดท้ายก็มีหมอวีคือนายสัตวแพทย์ทวีศักดิ์
อนันต์สิริวัฒนาผู้มนวยการโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ขับรถจากปฐุมไปชุมพร
เพื่อลงไปรับเต่าหับตัวนี้มารักษาที่คลินิก
คุณหมอออกจากที่ปฐุมตอนตีหนึ่งกว่านะไปถึงชุมพรเจ็ดโมงเช้า
พอไปถึงปั๊บก็รีบช่วยเหลือเจ้าเต่าตัวนี้เลย
ก็คือทายาทำแผลแล้วก็เอาเลเซอร์
เหมือนกับทำเลเซอร์เพื่อลดความเจ็บปวดให้ก่อนนะคะ
แล้วก็คุณหมอก็ตั้งชื่อเต่าตัวนี้ว่าเจ้าวัด

นี่แหละครับคุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลาในการรักษาเป็นเดือน
กว่าสภาพกระดองเต่าจะสมานดีนะครับ

ทางด้านของพระอเนกวิสุโธพระวัดหน้าค่าย
ซึ่งท่านเป็นผู้ที่พบเห็นเต่าตัวนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงสายของวันอาทิตย์นะ
ออกจากกุฏิมามาพบเต่า
คลานมาจากถนนข้างวัดมาหยุดตรงหน้าของท่านพอดี

เห็นชัดเจนเลยว่ามีการสลักคำว่าวัดอยู่นะครับ

ก็พบว่าเป็นรอยที่เกิดจากหินเจียไฟฟ้า

ก็คือช่วงที่มีตัวอักษรว่าดอเด็กเนี่ย
มีเลือดไหลออกมาอยู่ตลอดเวลา

แล้วก็นำไปปล่อยในสระที่วัดนี่แหละครับ
แต่พอตกเย็นเต่าตัวนี้ก็คลานขึ้นมาหน้ากุฏิ

คือท่านก็เอาไปปล่อยในสระอีกรอบนึง
รุ่งขึ้นเนี่ยเต่าก็ยังมาหน้ากุฏิอีก
พระท่านก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือเต่ามันเจ็บปวด
เลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากท่าน

ช่วยกันหน่อยหาสัตวแพทย์มารักษาให้เต่าตัวนี้หน่อย
สงสัยมันจะบาดเจ็บมันจะไม่รอดเนี่ยนะ
หลวงพ่ออเนกบอกว่าคนเจียสลักกระดองเต่า
คงจะหวังดีเห็นว่าเป็นเต่าวัด
ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายแต่จะเจียสลักคำว่าวัด
เพราะบอกว่าเต่าเหมือนแบบ
เป็นสัญลักษณ์ว่าเต่าของเต่าวัดจริงนะ
ใช่แต่ทีนี้มันก็คงลึกไปหน่อยค่ะ

เพราะว่าเขาเป็นบาดแผลลึกไปจนเกือบถึงปอด
แล้วก็เลยทำให้มันไม่สามารถที่จะลงไปอยู่ในน้ำได้
ใช่ครับคนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
ในช่วงแรกก็คือคุณวาสนาอยู่สุขนะครับ
คุณวาสนาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อหลวงพ่ออเนกมาบอก
ก็ได้ช่วยกันประสานเพจเกี่ยวกับคนรักสัตว์
จนหมอวีเดินทางมาจากปฐุมธานี
มารับเจ้าวัดตัวนี้ไปรักษาต่อนะครับ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ในการดูแลของหมอวีเขานะฮะ
บางคนก็นึกว่ากระดองเต่ามันแข็งทำอะไรกับเขาก็ได้

ตอนนี้ทางหมอวีเองก็ต้องช่วย
เรื่องของบาดแผลการติดเชื้อให้ยาปฏิชีวนะต่างก่อน
เพราะว่าเลือดยังไหลอยู่ถ้าเกิดว่าเลือดหยุดไหลแล้ว
แล้วสามารถรักษาในสเต็ปต่อไปได้ก็จะได้ทำต่อด้วย